คุณผู้ชมครับวันนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ
ก็คือคดีในส่วนของคุณใบเตยนักร้องชื่อดัง
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีความพยายามในการขอปล่อยตัวชั่วคราว

ล่าสุดในวันนี้น้องชายแล้วก็ทนายความนะครับมีการขอศาล
เพื่อจะขอปล่อยตัวชั่วคราวคุณใบเตย
ล่าสุดนั้นศาลนะครับมีการพิจารณาแล้วก็อนุญาต ให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวคุณใบเตย
หลักทรัพย์ที่วางเป็นเงินประกันอยู่ที่ห้าล้านบาทด้วยกัน
เพราะว่าการเดินทางของคุณใบเตยจะเดินทางเนี่ยเข้าใจว่าในช่วงเย็น
ช่วงหัวค่ำนะฮะเพื่อออกจากที่เรือนจำนะครับ
เรามีบรรยากาศนะครับโดยเฉพาะเสียงนะครับสัมภาษณ์ของน้องชายคุณใบเตยนะครับ
เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันฮะ วันนี้ก็ก็เป็นข่าวดีของครอบครัว
อนุญาตให้พี่เตยได้ประกันตัวออกมาสู้คดีต่อนะคะจากนอกจากนอก
นอกเรือนจำเนอะกลับมาสู้คดีที่บ้านก็ได้กลับมาหาลูกแล้วค่ะ
สิ่งที่เรามีการนำเสนอกับศาลไปมีอะไรบ้างคะลุง
ก็เอกสารหลักฐานในการอย่างอย่างแรกเลยคือหลักฐานเรื่องคดีก่อนเลยนะคะ
ที่ที่เราโดนกล่าวหามาทั้งหมดเนาะแล้วก็
เอกสารหลักฐานที่ที่เราสามารถนำมาใช้ก็ครบถ้วนนะครับตอนนี้นะตอนนี้นะครับ
แล้วก็อย่างที่ทราบกันเลยครับก็
เราให้สารได้อนุญาตในการให้พี่เตยติดกำไร อี เอ็ม
แล้วก็เรายื่นพาสปอร์ตให้ด้วยนะครับก็
แล้วก็ยื่นเงินสดหลักยื่นเงินห้าล้าน
บาทค่ะ ค่ะศาลมีเงื่อนไขอะไรบ้างไหมคะกับการปล่อยตัว ห้ามออกนอกประเทศค่ะแล้วก็ห้ามยุ่งเกี่ยวกับ

โอเคค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือชาญวิทย์ทวีสินนะคะน้องชายคุณใบเต
ซึ่งวันนี้ไปกับทนายแล้วยื่นหลักทรัพย์ห้าล้านบาท
ครับนะคะนี่แหละค่ะ ก็ร่วมร่วมหกเดือนได้นะ
เพราะว่าตั้งแต่ สิบเก้า พฤษภาคม จนวันนี้ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ครับ
ก็ได้มีการให้ประกันตัวคุณใบเตยออกมา
น่าจะเป็นสักช่วงค่ำๆนะคะที่จะออกจากเรือนจำ นะครับนะฮะคุณผู้ชมครับนอกจากทางน้องชายของคุณใบ
มีเสียงคุณพ่อนะครับซึ่งเดินทางไปที่ศาลวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

พอหลังจากที่หนูได้ ศาลนะฮะที่ให้ความเมตตา ให้กับครอบครัวของเรา ด้วยความบริสุทธิ์ของลูกสาวผม ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะลูกสาวผมไม่เคยยุ่งเกี่ยว
ตลอด สงสาร พ่อเป็นลูกผู้หญิงแต่ก็มีหลานเวทมนต์ที่น่ารัก สงสารมากมากเลยตอนที่ไปเยี่ยมลูก ที่เรือนจำ น้ำตาของพ่อ
หลักให้เพราะลูกสาวตลอด
คิดถึงหามากวันนี้เป็นวันภูมิใจที่สุด
ที่ได้ลูกได้ออกมาได้มาดูหลานนะฮะ
จริงแล้ว ด้านคดีเนี่ยเราก็สู้มาตลอดให้หลักฐานตลอด
เพื่อให้ลูกเราได้ออกมาไว
วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดครับผม

บอก บอกไปในกลุ่มแล้วค่ะคุณแม่ก็ คุณแม่บอก ก็
นี่แหละค่ะ เดี๋ยวคงจะได้มีความคืบหน้ากันนะคะ
ตอนที่ถูกควบคุมตัวไปเนี่ย
ก็คือคุณใบเตยแล้วก็ดีเจแมน
กับพวกรวมหกคนตอนนั้นก็ถูก
พนักงานอายการฝ่ายคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดส่งฟ้อง สาม ข้อหา
ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
ร่วมกันช่อกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
แล้วตอนนั้นศาลก็ไม่ให้ประกันตัว

คุณใบเตยได้รับการประกันตัว